สวัสดีค่ะชื่อเชอ รี่นะคะ คุณสวัสดี แล้ว
สวัสดี สามสิบหก ยี่สิบสี่ สามสิบเก้า ไม่เชื่อ

ตั้งแต่เริ่มต้นข้างล่างได้อยู่

วานนี้เขาคัดเลือกกันชุดใหญ่เลยคุณ
แล้ววันนี้จะมีการประกาศผล สี่สิบ คนสุดท้าย
อันนี้เป็นภาพที่วันรับสมัครวันแรกนะคุณผู้ชมได้มีสาวงามหลายคนเลยนะคะ
ได้รับความสนใจรวมแล้วเนี่ยสาวงามมากันกว่าเจ็ดร้อยคนเลยทีเดียว
แต่พอเมื่อคัดกรองคุณสมบัติต่างผ่านใบสมัครเบื้องต้นแล้วนะคะ
ทางกองประกวดได้สาวงามจำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คนที่ผ่านเข้ารอบมา
โอ้จากเจ็ดร้อยคัดเหลือร้อยกว่าคนตาลายแล้วนะคุณ
ยังไม่พอคัดกันต่อวันนี้เข้าสู่รอบ สี่สิบ คนสุดท้ายค่ะ
ได้เดินทางมาร่วมพิจารณาคัดเลือกผู้เข้าประกวดให้เหลือ สี่สิบ คนสุดท้าย
โดยใช้เกณฑ์การพิจารณาจากรูปภาพส่วนสูงและน้ำหนักของผู้เข้าประกวดค่ะ

ซึ่งบรรยากาศภายในห้องคัดเลือกก็เป็นไปด้วยความเข้มข้น
จากการแสดงความคิดเห็นที่มีต่อผู้เข้าประกวดของคณะกรรมการหลายท่านนะคะ
เพราะว่าแต่ละคนเนี่ย มีคุณสมบัติที่เพียบพร้อมแตกต่างกันออกไปด้วยค่ะ
ข้อหนึ่งเขาต้องมีความพร้อมที่จะไปประกวดต่างประเทศ
เพราะเขาต้องไปแข่งกับคนนานาชาติระดับประเทศ ห้าสิบหกสิบ ประเทศ
อันดับที่สองก็คือความสวยรูปร่างหน้าตาสรีระ

ข้อที่สามเขาต้องมีกระบวนการทางด้านความคิดที่ดี
มีไหวพลิบมีปฏิพันธ์การแก้ปัญหา
น้องที่ได้เนี่ย ตรงตามคุณสมบัติที่เราคัดสรร
เราใช้กรรมการตั้งแต่ภายนอกและภายในจากผู้เชี่ยวชันหลายสาขาอาชีพ
เพราะฉะนั้นพอใจค่ะ

แต่ว่าสุดท้ายก็ได้มาสี่สิบคนนี้ค่ะ
อยากให้ทุกท่านเตรียมความพร้อมให้ดี
เพราะในวันที่สิบห้านี้เราจะต้องทำการคัดเลือกให้เหลือแค่สิบสี่คน
มีโอกาสตรงนี้แล้วทำให้เต็มที่นะคะ
นี่ก็เป็นคุณกุ้งนะคะหนึ่งในคณะกรรมการค่ะ

ทางนี้กองประกวดยังได้ผู้เชี่ยวชาญในแวดวงนางงาม
แล้วก็แวดวงแฟชั่นอย่างตัวแม่น่ะผมม้าอยู่ตรงนั้นค่ะ
พี่ม้าออนภานะคะรวมไปถึงนักแสดงมากความสามารถ

ร่วมกับคุณเนยนหาไทยและก็คุณลักษณ์ภูมิรัตน์อีกด้วยค่ะ
ก็เป็นครั้งแรกก็รู้สึกว่าเราได้มาดู
การประกวดนางงามกันอย่างจริงจัง
แล้วก็ในเรื่องของ skill ต่างๆที่ เอ่อ เขาเรียกว่า
โจทย์ที่น้องเขาจะต้องฝ่าฟันกันไปนะฮะ

อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่เราก็จะต้องดู
แล้วก็ให้ความเหมาะสมกับผู้เข้าแข่งขันนั้น
แล้วก็เราก็รู้สึกว่าคือโดยทั่วไปเนี่ย
ทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่านางงามเนี่ยจะต้องสวย
มีบุคลิกภาพที่ดีมีความฉลาดนะคะแล้วก็มีความมั่นใจ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เดินมาในสายนางงาม
แต่เราก็อยู่ในวงการบันเทิงแล้วก็เราก็สามารถที่จะดูได้ว่า
คนไหนมีความฉลาดคนไหนที่มีบุคลิกภาพที่ดี
และที่สำคัญเนี่ยจะต้องนิสัยดีด้วย
หนักใจไม่หนักใจโดยส่วนตัวแล้วเรารู้ว่า
เราต้องการที่จะหาผู้ชนะ ไปประกวดต่างประเทศในรูปแบบไหน
ซึ่งมีความมีประสบการณ์ในด้านต่างอย่างทะลุทะลวงเนี่ยไม่หนักใจ
ก็อยากให้คุณผู้ชมทางบ้านนะคะฝากติดตามด้วย
ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับนางงามแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะคะ
เราจะได้ใครสวยงามมากแค่ไหนที่จะเป็นตัวแทนประเทศไทยไป

ถือไมค์สัมภาษณ์คนอื่นด้วยสีหน้าสีตาแบบว่ามีอารมณ์สุด
คงเหนื่อยอะเนาะคัดมาเยอะสาวงามเยอะไง
นอกจากนี้แล้วทางกองประกวดก็ยังได้พิธีกรเบอร์ต้นของเมืองไทยมาด้วย

ตัดสินใจมารับหน้าที่เป็นพิธีกรหลักให้กับทางกองประกวดในปีนี้เป็นครั้งแรกด้วยค่ะ
ที่จะผ่านเข้ารอบ สี่สิบ คนสุดท้ายนะคะ
จะประกาศให้ทราบกันในวันนี้อีกไม่กี่ชั่วโมงแล้ว

ใครที่ลุ้นอยู่สามารถติดตามกันได้นะคะ

ในวันที่ สิบห้า มิถุนายนจะเป็นการคัดเลือกผู้เข้าประกวดจาก สี่สิบ คน
คัดกันอีกแล้วให้เหลือสิบสี่คนสุดท้ายในชุดว่ายน้ำค่ะ